ก็คือกือระเสาครับ กือระเสานี่เคยเดินทางมาแข่ง คิงส์คัพในบ้านเรามาแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เจอทีมชาติไทยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่แปดสิบของโลก
และเป็นทีมจากโซนคอนคาเคฟ แล้วก็เป็นทีมที่มาคว้าแชมป์
คิงส์ครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในครั้งล่าสุด แน่นอน
นะครับในครั้งนี้ก็ถือว่าเขามาเสียบแทนที่ของปานามาเนื่องจากว่าปานามาเนี่ยไม่อยากมาเตะนะครับที่ไทยก็หวั่นในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมมาแล้วก็จะแข่งขันนะครับวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับไทยเจอกับกือราเซาดังนั้นโปรแกรมนะครับของนิชิโนะเนี่ยก็จะเรียกทั้งชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม มาเก็บตัวพร้อมกัน สิบเก้า มีนาคมนะครับโดยโปรแกรมของทีมไทยครับเริ่มจาก
สิบหก มีนาคมจะเตะกับอินโดนีเซียนะครับในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกที่ราชมังคลากีฬาสถานก่อนจะพบกับกือราเซานะครับในวันที่ สามสิบ มีนาคมซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ชมทั้งสองนัดครับ